แรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าความพยายามไม่ลดไม่ละเลยจริง
สำหรับคู่หวานในวงการบันเทิงบ้านเราพี่ก้อยแล้วก็พี่โย่งนะคุณผู้ชม
เรื่องของการปั๊มลูกเนี่ยคือคู่นี้เขาพยายามมาหลายต่อหลายปีแล้วแต่มันไม่มาสักทีนึง
ล่าสุดค่ะก็เลยควงคู่กันไปนี่เลยขอลูกกันที่ฮ่องกงเลยนะคะคุณผู้ชม

หลังจากที่แบบปรึกษาทางวิทยาศาสตร์แล้ว
โอเคอาจจะใช้ที่พึ่งทางจิตใจด้วยอะไรอย่างนี้
คุณก้อยมีความผิดปกตินิดหน่อย
คือไม่สามารถมีทางวิธีธรรมชาติได้

ด้วยความที่เรารู้สึกว่า

มันทำให้เราโอเคอย่างน้อยที่สุด

เราสามารถที่จะแบบหาข้อมูลได้อย่างชัดเจน

แต่ว่าด้วยความที่เราก็จะมีความกังวล
แบบว่าเราก็จะมีความลุ้นอยู่
คือก็คุยกันว่างั้นช่วงนี้เราโอเคทุกอย่าง

จริงก็อยากมีหลายคน
แต่ว่าขั้นตอนแรกขอคนแรกมาก่อน
แล้วอยากเป็นผู้หญิง อยาก

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องแล้วแต่เขา
ถ้าเกิดเขาอยากมาก็แล้วแต่เลย
โอ้โห คู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้เบบียังไม่มาไม่เป็นไรนะ

เพราะว่าพี่โย่งเนี่ยดูรักดูแลธนุถนอมพี่ก้อยดีเหลือเกิน
ใช่ค่ะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเอาใจใส่ผู้หญิงนะ
มีที่ไหนคุณเดินตามต้อยไปเลือกเครื่องสำอางด้วยนะคะ

ก็ขอให้ขอพรครั้งนี้สุขสมใจกันละกันนะคะ